สวัสดีครับ วันนี้ส่งใจเชียร์นะครับ สวัสดีครับ
ทัพนักเตะทีมชาติไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับก็ควรจะเป็นข่าวกระแสหลักในทุกๆช่อง
แล้วก็ทุกที่นะครับเพื่อเป็นการโหมโรงก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ซึ่งสถานการณ์ก็ย้ำอีกครั้งว่าถ้าณขณะนี้ถือว่าตกเป็นที่น่าลำบากกับเกมที่สอง
คือยังไม่มีคะแนนจากเกมแรกแต่ว่ามันเป็นเส้นทางของการเริ่มต้น
ญี่ปุ่นเขาก็ต้องมาเน้นที่ไทยแต่ว่าไทยมีโอกาสในการเล่นในบ้าน
และเล่นเอาใจแฟนบอลเล่นเต็มที่ ก็ถือว่าทั้งสองทีมมันมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน
ก็คือทั้งสองทีมแพ้มาในเกมแรกด้วยกันทั้งคู่แล้วก็แพ้มาแบบหน้ากังขาด้วยกันทั้งคู่นะครับ
สภาพจิตใจของทั้งสองทีมถือว่าสำคัญ
กรรมการนั้นไม่ให้ส่วนไทยเราไปเสียท่าจากลูกจุดโทษในการแพ้ซาวดีอาราเบีย
เพราะฉะนั้นในเกมนี้ทั้งคู่ต่างหมายมั่นปั้นมือจะเก็บคะแนนให้ได้
ดูความพร้อมกันหน่อยนะครับสำหรับทีมไทยแล้วก็ญี่ปุ่นครับ
เมื่อวานก็มีการพูดถึงความพร้อมกันนะครับ
นักข่าวก็ไปกัน ทั้ง ของไทยและของญี่ปุ่นนะครับ สำหรับทีมชาติไทยเองนะครับถามว่าความ
สำนักข่าวต่างชาติก็ให้ความสนใจกับเกมเกมนี้

ก็ร่วมกันในการพูดถึงความพร้อม

บอกว่าการเจอญี่ปุ่นก็ไม่มีความกลัวครับนักเตะไทย
เพราะว่าผ่านประสบการณ์กับทีมชั้นนำของเอเชียมากมาย
แม้จะยอมรับนะครับว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งในทุกตำแหน่ง
เชื่อว่าญี่ปุ่นจะเจอความกดดันหลังจากแพ้มาในเกมแรก
และหากแพ้ในเกมที่สอง สถานการณ์นั้นจะกดดันกว่าไทยแน่นอนครับ

กุญสือชาวบอสเนียของญี่ปุ่นนะครับ
ตัวเขาก็เปิดเผยว่าเกมนี้เชื่อว่าลูกทีมนั้นจะเก็บชัยชนะได้
แต่ก็ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน
ฮาลีฮอสซิชได้เผยว่าพวกเขานั้นได้พูดคุยกัน
แล้วก็หารือกันถึงเรื่องสถิติ
พบว่าญี่ปุ่นนั้นมีโอกาสในการจบสกอร์ ยี่สิบห้า ครั้ง
ใน ยี่สิบห้า ครั้งนะครับเป็นการยิงจากในกรอบถึง สิบเจ็ด ครั้ง
และ สิบเจ็ด ครั้งที่ยิงเข้าที่ยิงในกรอบ
เข้ากรอบถึงสิบสามครั้ง
ซึ่งฮาริฮอสซิชก็เชื่อว่าสถิติพวกนี้

ขาดเพียงแค่จังหวะการจบสกอร์เท่านั้นเอง

นะครับการทำการบ้านของกุญสือทั้งสองทีม

ก็คือราชมังคลากีฬาสถานนะครับซึ่ง
ซิโก้ก็บอกว่าตอนนี้มีสิบเอ็ดตัวในใจแล้ว
นะครับส่วนประเด็นที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้พยากร

ซิโก้ก็มองว่าไม่ได้เป็นปัญหา
ซึ่งทั้งสองทีมต้องปรับแท็กติกให้ได้ครับ

ญี่ปุ่นก็ฝนตกนะครับก็คือเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะก็
สไตล์ของเราก็เล่นในบ้านก็มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ
เชื่อว่านะครับถ้าทุกคนมีสมาธิกับเกม
นะครับนะก็ก็หวังว่าผลงานจะออกมาดีนะครับ

แล้วเขาผ่านเขาเล่นบอลโลกได้หลายสมัย
ฉะนั้นถ้าเขาไม่มีแต้มในแมทที่สองเนี่ย

ฉะนั้นในตรงนี้เราก็พยายามให้เด็กทุกคน
ไม่ได้แบบตื่นเต้นไม่ได้แบบซีเรียสอะไร

ค่อยขยับมาทีก้าวทีละก้าวแล้วนะครับ
ส่วนจอมทัพคนสำคัญของทีมชาติไทยนะครับ

กับญี่ปุ่นไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะครับ

แม้จะยอมรับว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม

อยากจะแลกเสื้อกับชิจิคางาวะด้วยนะครับ
ญี่ปุ่นเขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่พวกเราจะพยายามเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้ครับ
เพื่อแฟนบอลชาวไทย ก็ก็มีคาคางาวะนะครับ แต่ก็ถ้าแลกได้ก็จะขอแลกเขาอะไรกับอาซาโนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะติดก็ติดตามเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบ เขาเป็นเป็นนักเตะที่ดีอะไรเงี้ยครับ

ก็เป็นกวินธรรมสัจจานันทร์เซ็นเตอร์ครับ

โดยธนบูลเกษารัฐกับกรวิทนามวิเศษนะครับ

ขวาก็เป็นทริสตองโดนะครับ
การเปลี่ยนแปลงก็น่าจะมีแค่กองกลางนะครับ
ก็คือกองกลางตัวรับก็จะใช้ชาริลชับปุยลงมาแทนที่สหรัฐอยู่เย็น
แล้วก็จะจับคู่กับปกเกล้าอันนันต์นะครับ
ส่วนตัวลุกจะเป็นหน้าที่ของเกริกฤทธวีการชนะทิพย์สงกระสินและมงคลทศกรัย
หน้าเป้าครับธิรสินแดงดายืนเป็นความหวังสูงสุดของไทยเหมือนเดิม
ที่ญี่ปุ่นครับทำการฝึกซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานต่อจากทีมไทยนะครับ
ผู้เล่นคาดว่าจะลงสนามของญี่ปุ่นก็จะมาระบบ สี่ สอง
มีชิจิโอกาซากิเป็นหน้าเป้าชิจิคาวะนะครับคอยขับเคลื่อนเกมฝั่งขวา
เกมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับจะแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้า นา
ที่ไทยจะมาในชุดสีน้ำเงินนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยจะสวมชุดสีขาว